สะเก็ดผมพาขึ้นดอยอินทนนท์กับทัศนัยไปทุกที่

เมื่อวานนี้รายงานสดอาจจะเห็นไม่ครบไม่ถ้วน
ภาพมาฝากอาภาขึ้นดอยอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ

คือต้องบอกว่าพอด่านเขาเปิดตอนตีห้าปุ๊บนะ

ตีห้าคือคืนนึงจะไปนอนอยู่ที่ด้านล่างกันก่อน

หรือว่าเป็นรถสองแถวสีเหลือง

ตั้งแต่จุดชมวิวกิวแม่ปาน

จอดอยู่ข้างทางมันก็แออัดแน่นไปหมดเป็นกิโล
ใช่เพราะว่านักท่องเที่ยวแห่ไปกันเยอะ

จุดแรกที่คุณพาไปดูเมื่อวานนี้คือ

ระหว่างทางจากกิวแม่ปานขึ้นไปบนดอย
ข้างทางจะมีแม่คณิ้งหรือว่าเหมือยขาบขึ้น

มันขึ้นบนยอดต้นไม้ยอดญาติต่างนานาเป็น
คือข้างทางระหว่างกิวแม่ปานถึงยอดดอยเนี่ย

ผมเห็นนักท่องเที่ยวบางคนคือตื่นเต้นมาก

เขาอยากรู้ว่าเขาอยากสัมผัสว่า
เวลากินหิมะเนี่ยมันเป็นยังไง
เขาก็เลยไปเอาน้ำแข็งบนยอดย่ามากิน

คือเขาตื่นเต้นเขาก็เลยเขาก็เลยเอามากิน

คือคือต้องยอมรับว่าบางจุดเนี่ยมันมีคนไปเหยียบ
มันมีคนไปเหยียบเราก็เลยไม่กล้าที่จะเอามาอะไรอย่างนี้
แต่คือคนที่เขาตื่นเต้นคือเขามาจากภาคใต้
เขาบอกว่าภาคใต้มันก็มีแค่ฝนกับร้อน
เขาก็อยากมาสัมผัสเขาอยากเห็นหิมะอยากเห็นแม่คณิ้ง
ภาคใต้จากท้องทะเลทั่วไปก็มาดูทะเลหมอก
เออนี่ก็เลยก็เลยแบบมันเยอะมากมันขึ้นเยอะมาก
มีทั้งแบบต้นไม้ดอกไม้ตื่นเต้นตื่นเต้นสวยงามเป็นภาพที่สวยงาม
คือเราไม่คิดว่าเมืองไทยมันจะมีภาพแบบอย่างนี้
คุณอนาคตที่ว่าฝนหิมะจะตกเมืองไทยสงสัยจะไปไม่ไกลแล้วนะ
เขาบอกว่าถ้าหิมะตกเมืองไทยโลกจะแตกนะ
แต่ภาพที่ผมให้เห็นเมื่อวานนี้คือบนฝากระโปรงรถมันคือน้ำแข็งเกาะทั้งคันเลยอะ

แล้วคือลบหนึ่งองศาคือจุดชมวิวกิวแม่ปาน
แต่ตรงนี้มันคือก่อนถึงยอดดอยมันก็หนาวเหมือนกันประมาณสักศูนย์ได้
ลมแรงมากยิ่งทำให้หนาวมากกว่าเดิม
เมื่อวานใส่เสื้อผ้าสี่ชั้นยังเอาไม่ค่อยอยู่

มือก็เจ็บหูก็เจ็บขาก็เจ็บเพราะมันหนาวมาก
คือพอแนะนำว่าใครไปเนี่ยให้ไปดอบตรงจุดชมวิวกิวแม่ปานก่อน
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนไปชมแสงแรกก่อนเพราะจุดนั้นจะสวยมาก

สักประมาณให้ไปตั้งแต่ตีห้ารอถึงตีห้าครึ่งแล้วจะเริ่มฟ้าสามวันสักหกโมง
แล้วก็จะเริ่มขึ้นมาขึ้นมาก็สวยมาก
เพราะว่าถ้าเกิดใครขึ้นดอยไปยอดดอยก่อนจะไม่เห็นพระอาทิตย์
ถ้าอยากเห็นพระอาทิตย์ต้องไปที่กิวแม่ปานก่อน

แล้วก็ไปเช็คอินตนจุดสูงสุดคือไปถ่ายภาพตรงนั้น
แล้วก็ไปสักการะกู่ของเจ้าหลวงองค์ที่เจ็ดของเชียงใหม่

คนจะไปรอความสูงเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เนี่ยพอขึ้นมาแล้วแบบเนี้ย สวยไหม มันสุด ขอบฟ้าพอดี มันเป็นจุดที่สวยมากๆ โอ้ สวยมากเลย สวย มากมันสุดขอบฟ้า จริงๆ นะ
สีตัดกันแบบนี้พระอาทิตย์ขึ้นพอดี คนก็ถ่ายภาพเอามือไปจับพระอาทิตย์เนี่ยค่อยๆขึ้นมาแบบนี้นะพอขึ้นเสร็จปุ๊บคนก็จะเริ่มขึ้นดอย ไปถ่ายภาพบนดอยกัน

ฮะต้องขับรถเพราะมันห่างอีกสักประมาณสักสี่กิโลได้จากตรงนี้ถึงถึงยอดดอยอินทนนท์

ถ้าใครไม่ไหวก็จะไปจิบกาแฟกาแฟไปทานข้าวต้มไปทาน

เนี่ยขึ้นไปถ่ายภาพต่อจนจุดสูงสุดแดนสยามก็สักประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล

คุณคะคำว่าปลายปีของคุณเหลือกี่วัน

มันเป็นเส้นทางธรรมชาติก็สามารถไปเที่ยวได้

ทีนี้ผมมีโอกาสได้ไปเจอกับชาวเขา

คือลงจากดอยมาผมไปที่หมู่บ้านของชาวเขาปากาเกยอ

ปากากยาวคือหมู่บ้านแม่กลางหลวงที่อยู่แบบ

ก็ไปถามเขาว่าหนาวอย่างนี้ทำยังไงให้มันหายหนาว
เขาบอกว่าก็นั่งตากแดดแบบนี้
พาลูกหลานมานั่งตากแดดมันก็จะหายหนาว

ก็ไม่ค่อยมีก็เลยแบบมานั่งตากแดดเล่นทรายเอา

คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนไปเที่ยวที่นี่แหละ

ติดเสื้อกันหนาว ผ้าหง ผ้าห่มอะไรที่เราไม่ ใช้แล้ว ที่มันเหลือกองเก็บเก็บอยู่ในตู้อะ นั่นเอาไปให้เขาหน่อย เออ เออเออ เอาไป่ ให้ เขานี่เขานั่งตากแดดกันนั่งตากแดดกัน อืม แล้วก็ไป เจอคุณป้าคนหนึ่งชื่อวใช เออ น่า น่า น่า เห็นใจเนาะ
คุณป้า บูพะทำอาชีพเป็นคนทอผ้าขายเขาบอกว่าคือหนาว
ก็ดีเหมือนกันนะนักท่องเที่ยวมามาเยอะแล้วก็มาเร็วป้าก็ขายผ้าพันคอได้มากขึ้น
เศรษฐกิจชุมชนเงินก็หมุนเวียนนะ แต่ป้าบอกว่าปีนี้เป็นปีเหมือนจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่อากาศหนาวมันมาเร็ว
แล้วหนาวมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเดิมบนดอยจะหนาวสักประมาณมกราคม

แต่ปีนี้มันหนาวเร็วตั้งแต่เดือนธันวาคม
ซึ่งป้าก็ไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้เท่าไหร่

ก็คือผืนหนึ่งต้องพอสี่วัน

วันจะได้หนึ่งผืนผมก็เลยอุดหนุนมาหนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบบาท

ไปฟังเสียงคุณป้าเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ปีก่อนนี้เดือนนี้ไม่เข้าในอย่างนี้นะ
ปีนี้คือเดือนธันวาหนาวกว่าทุกปี หนาวกว่าทุกปี
คือปีนี้เดือนนี้หนาวมากเลย หนาวมากเลยปีนี้น่ะ
เนี่ยแค่สี่ห้าวันนี้หนาวมากเลย
ป้าบอกหนาวมากเลยเอาใครจะไปเที่ยวก็แวะที่หมู่บ้านแม่กลางหลวงนะ
ไปแวะเขาจะมีแบบผ้าทอชาวบ้านทอเอง
มีกลุ่มแม่บ้านทอกันก็ไปเจอคุณป้าบูพารวมทั้งจะมีกาแฟของชาวเขาที่เขาชงสดให้กินเดี๋ยวนั้นเลยก็มี
นะยังคงหนาวต่อเนื่องกันไปนะฮะอีกถึงสักประมาณมกราคมได้มั้งในช่วงของ ทางภาคเหนือ